คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่ลูกชายของคุณโหน่งชัชช่านะครับ
ขับรถจนทำให้มีไปชนอีกคันหนึ่งจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
เมื่อวานนี้คุณโหน่งช่าก็เดินทางไปที่วัดไอยิกาบราม
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อไปเคารพศพของผู้เสียชีวิต
และเมื่อไปเจอทางภรรยาของผู้เสียชีวิต
ไปเจอคุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็ก้มลงกราบ
รวมถึงได้เข้าไปกอดทั้งบุตรชายแล้วก็บุตรสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าจะยินดีที่จะทำให้ดีที่สุดนะในการรับผิดชอบ
แล้วก็ในการดำเนินการเรื่องของงานศพครั้งนี้ครับ
อยากให้เขาปลอดภัยค่ะ จะเต็มที่กับครอบครัวพี่เลยนะครับ ครับผมที่ครอบครัว ขอบคุณมาก ไม่ติดใจอะไรอภัยอโหสิกรรมกันทุกอย่าง
ขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่นายชูศักดิ์เอี่ยมสุก
หรือว่าคุณหน่งช่าได้พบกับนางเกษมศรีแก้วกล้าภรรยา
พร้อมด้วยลูกชายลูกสาวของนายพรพิชิต
นฤนาธมนตรีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถูกรถของเดียกิติภูมิลูกชาย
บริเวณจุดกลับรถคลองแปดมุ่งหน้าขาเข้ารังสิต
เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณโหน่งถึงกับโอ้โหลงไปกับพื้นแบบนี้นะครับ
แล้วก็กราบขอโทษแทนลูกชายตัวเอง
ที่ทำให้บุคคลผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องจากไป
โดยคุณหงชัชช่ายืนยันว่าจะขอรับผิดชอบทุกอย่าง
กระทั่งพิธีทางศาสนาให้แล้วเสร็จ
และหากแพทย์อนุญาตให้ลูกชายออกจากโรงพยาบาล
เพราะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่เปาโลนะ
ก็จะนำตัวลูกชายมากราบขอขมาศพทันที
ซึ่งที่ผ่านมาโหน่งชัชช่ายอมรับว่า

อย่างไรก็ตามหลังจากพิธีทางศาสนาแล้วเสร็จ
ก็จะมีการพูดคุยเรื่องการดูแลเยียวยาครอบครัว

ฟังเสียงของคุณโหน่งชัชชาติหน่อยครับ
ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ
ให้เสร็จงานศพก่อนเราก็จะคุยกันอีกทีหนึ่ง

ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ
ลูกชายผมไม่ได้ตั้งใจจริงนะครับ

ลูกชายผมนะฮะยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
แต่ถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะมาเคารพศพด้วยฮะ
ก็ยังเจ็บหน้าอกกับยังเดินกระเพกอยู่ฮะ
เขาก็เสียใจแต่ตอนนี้สภาพจิตใจเขาไม่ดี
เราก็ไม่กล้าจะพูดอะไรกับเขา
สติผมแตกมาก ผมทำอะไรไม่ถูก
ผมเครียดผมไม่ได้กินข้าวผมนอนไม่หลับ

ผมกลัวว่าครอบครัวพี่เขาจะไม่เข้าใจ

บอกว่าช็อกกันทั้งครอบครัวและตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ถูก
แต่ก็จะพยายามทำตามขั้นตอนให้ดีที่สุด
ทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตก็บอกครอบครัวก็เครียดเหมือนกัน

แต่ก็บอกว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แล้วก็ขอบคุณโหน่งชัชชาที่แสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่
ส่วนคดีขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ต่อไป
สำหรับชีวิตครอบครัวหลังจากนี้ยังไม่ได้วางแผนอะไร
แต่เป็นห่วงเรื่องของลูกชายคนโตวัยสิบแปดนะ
ที่กำลังจะเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย

บอกว่าคุณโหน่งเขาก็บอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องของหน้าที่การงานให้ด้วยนะ

ฟังเสียงของภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยครับ
คือเรื่องอย่างนี้มันไม่มีใครตั้งใจให้เกิดนะคะ

แต่เมื่อมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบไปตามหน้าที่ค่ะ
ก็เรื่องของคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ก็ห่วงลูกชายคือลูกชายกำลังเข้ามหาลัยอะค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็จริงน้องเขาอยากทำงานด้วยเรียนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะรบกวนคุณโหน่งเนี่ยค่ะ
ช่วยดูในเรื่องของงานหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ อ๋อได้

เพราะอาจจะต้องอยู่คนเดียวด้วยต่อจากนี้
เพราะแม่ก็จะพาน้องไปเรียนใต้
กำลังจะเข้าปตีครับ นะครับ
ส่วนกรณีที่มีหมอดูทักทำนองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะโหน่งชัชช่า
เคยไปสัญญิงสัญญาอะไรไว้แล้วไม่ทำตามนะครับ

โหน่งช่าก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าเชื่อหรือไม่
เพียงแค่ว่าหลังจากที่เรื่องทุกอย่างเรียบร้อย
ก็ตั้งใจจะพาครอบครัวไปทำบุญ
รวมถึงลูกชายก็จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตด้วย

คุณหงชัชชาก็เดินเข้าไปกราบขอโทษนางนิตยาแซ่แต้อายุ แปดสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นมารดาของผู้เสียชีวิต
แล้วก็มีการพูดคุยกันสักพักใหญ่นะครับ
โดยอีกฝ่ายก็บอกว่าก็ให้อภัยนะครับ

แล้วก็ทุกฝ่ายก็เสียใจกันทุกคนนะครับ
ส่วนทางเรื่องของคดีตอนนี้ก็ต้องรอที่จะสอบปากคำด้วย
ลูกชายของคุณโหน่งเพราะว่ายังพักรักษาตัวอยู่นะครับ

ญาติผู้เสียชีวิตก็ขออนุญาตที่จะแจ้ง

เพราะว่ายังติดเรื่องของงานบำเพ็ญกุศลศพอยู่เลย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนของสพธัญบุรีแจ้งข้อหาร่วม
ก็คือประมาทร่วมนั่นเอง
ส่วนการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะก็มีอยู่สองทางด้วยกัน
กล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
และพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ ครับ